เคยเห็นไหม

เฮ้ย แสงอะไรอะ

แน่ กระหัง
ไม่เอา เฮ้ยไม่เอา ไม่ดู

บ้า ไหนดูดิ เฮ้ย โอ้โหอยู่แถ

โอ้คุณผู้ชมครับ

จนมีพี่คนหนึ่ง

หัวทั้งไส้มา ชุดละ

คือมีหัวมีไส้คุณเอามาเลย
นี่ลากจะเรียกว่าฆ่าหัวได้ไหมเนี่ย

ถ้ามาแต่ไส้ไม่ได้เนี่ยไม่เห็นหัว

ใครจับได้ผมรับซื้อหนึ่งแสนบาท
นี่ไงเขาเอาเพจของไทยรัฐ
ตอนที่ไทยรัฐออกไทยรัฐนิวโชว์ไปโพสต์นะ
มีวิสัยทัศน์เนี่ยดูก็รู้ว่ามีวิสัยทัศน์

ใครจับได้ผมรับซื้อหนึ่งแสนบาทครับ
หิ้วหัวลากไส้โอ้ยให้หิ้วหัวลากไส้มาเลย
นะครับย้ำก่อนนะเรื่องนี้คนเชื่อก็เชื่อ
คนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะครับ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

กระสือในข่าวเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
ผู้หญิงสิเป็นผู้หญิงแก่ผมสีดอกเหล่าขาวเทา
ผู้สื่อข่าวของเรามีเหมาะอยู่คนเดียว

กิติ พิติครับ กิติศักดิ์ นี่ตับนะฮะ พี่ เขาเอาไป ล่ากระสือนะ ครับ ใช่ มา แล้ว โอตับ พิติ
พี่ไปทำซอยจุกินก่อนไม่ได้นะพี่ตินะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเอาตับสดไปแขวนที่ต้นกล้ามปู
จุดนี้ชาวบ้านก็บอกว่าเคยเห็นตรงนี้แหละพี่ติ
กระสือมันอยู่ตรงนี้นะครับติดกล้องนี้ตั้งกล้องนี้
ตั้งตั้งกล้องเลย จับดู ความเคลื่อนไหว แขวน ต้นไม้นะเอ
ปรากฏว่าพี่ตินั่งรออยู่ในความมืดยุงก็กัด
ยุงก็กัดตียุงตบยุงไปครึ่งชั่วโมง

นั่น มีแสง ไฟ ปริศนาแต่มันก็ไม่ ได้ไม่แดงนะ

เป็นดวงไฟขาว

เหรอ คนหรือเปล่า

ใกล้ๆเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะ

คนเหมือนกันไอ้คนเหมือนกันที่แผงที่เราเห็น

คนเหมือนกัน อันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย ผมตั้งกล้องอยู่พี่ อันอันอันนี้เป็นคนนะ ก็นึกอะไร
คนที่เขาเปิดไฟแล้วส่องอยู่ไกลๆเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เราก็เห็นไฟแล้ว คุณผู้ชมตามไฟเบิดไปนี่
คุณผู้ชม ตามไฟ เบิร์ตไปนี่ฮะ ตามไฟ เบิร์ตไปเบิร์ตเห็นไฟ คือพอเห็นอะ อ๋ อ เออ
มันอยู่มุมนู้น นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ อ้าว เออ อ้าว อ้าว อ้าวไฟทีม
งาน คนนี่หว่า คือ พี่ติก็ตามไฟไป ปรากฏว่าไป เจอไฟของ ชาวบ้าน ชาวบ้านชาวบ้านก็ดูไฟนี้ดูไฟนี้ดูไฟพี่ติก็เลยตามมาเหมือนกันคุณผู้ชมครับคนไม่มี จังหวะโบ๊ะบะมากค่ะคุณผู้ ชม ใช่ คน เออ ใช่เออก็ตามมา เหมือนกัน
กระสือเจือปนเลย เออ คน ล้วนๆไม่มีกระสือเจือปนเลยนะครับนี่แหละครับว่าฝ่ายปกครองก็ต้องไปสิคราวนี้เพราะ ใช่คน ล้วนๆ ค่ะ
ชาวบ้านเขาแตกตื่นกันฝ่ายปกครองอำเภอท่าวุ้งนะฮะลงพื้นที่ไปตรวจครับไปตรวจพื้นที่ต่างๆในท่าวุ้งเนี่ยชาวบ้านเขาลือกันลั่นบอกเห็นกระสือมากินเป็ดกินไก่ในเล้านะครับไม่มีใครออก
เคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เปิดเผยว่าอาจเป็นไปได้

คือโคมไฟของกรมอุตุนิยมวิทยา

หรือว่าอาจจะเป็นไฟส่องกบของชาวบ้าน
เป็นไฟส่องกบของชาวบ้านเขาก็ไปส่องหากบกันอะ
ไฟที่ติดหัวเนี่ย เออ อ๋อ

ถ้าจะไปส่องกบต้องชวนพี่น้ำแข็งไปด้วยนะ

พี่ไอ้ที่ถ่ายติดมามันไม่เห็นจะกลมเลยอาจารย์ออส

มันเป็นจินตนาการ

เราน่าจะอ่านไปสักพันรอบเลยนะชื่อโรคนี้

ตับที่เหลือทำอะไรเพราะไม่ได้ใช้นี่

พี่ติต้องไปสถานีผีดุนะ

เล่าเรื่องผีทะเล ไม่แต่เราไม่ลบหลู่นะคือบางคนอาจจะเชื่อ
อย่างนั้นจริง ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ไม่แล้วคือคุณผู้ชมถามว่าทำไมต้องแบบว่ามาเล่าแบบเวอร์วังครั้งเนี้ยมันคือการถ่ายภาพแล้วเห็นภาพ

ภาพแล้วร่างให้เห็นว่ามันเป็นไส้แบบนี้เลย
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยอาจารย์ออส
ถูกต้องค่ะเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วย ว่าแต่คน